พูดถึงมะขามป้อมมีหนุ่มคนนึงคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

คือเขาพัฒนาสายพันธุ์มะขามป้อมจากพื้นที่ที่แห้งแรงมากเนี่ยนะคะ
ให้ปลูกมะขามป้อมได้อุดมสมบูรณ

สร้างรายได้ต่อปีเนี่ยสองล้านบาทเลยนะ โอ้โหดูจากภาพก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ลูกมะนาว
ไม่ใช่องุ่นยักษ์อะไรทั้งสิ้นทั้งปวง เออเหมือนอยู่เหมือนกัน มันคือมะขามป้อมยักษ์นี่แหละ มาเป็นพวงแบบนี้นึกว่าองุ่น ครับ
เจ้าของสวนมะขามป้อมนะคะอายุแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
อยู่บ้านโคกหินช้างอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
คือเจ้าตัวเขาก็ทดลองหาต้นไม้จากในป่า
ในป่ามาปลูกบนพื้นที่ที่แห้งแรง
แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์จนได้มะขามป้อมผลยักษ์
เท่าลูกปิงปองนี่แหละคุณผู้ชม

เท่าลูกปิงปองนี่ใหญ่นะใหญ่จะอมทั้งลูกยังไง
เคี้ยวกินทีละนิดทีละนิดก็ได้ใบตอง

สังเกตต้นไม้ต้นใหญ่กว่ามะขามป้อมทั่วไป
ต้นสูงใหญ่นะคือพัฒนาสายพันธุ์ได้เยี่ยมมากเลยนะคะ
ดูการเก็บเกี่ยวที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถขายแบบเหมาสวน
ราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยนะ

ใช่แล้วก็ยังขายกิ่งพันธุ์ได้อีกประมาณเจ็ดแสนบาท
จากตอนแรกที่เริ่มลงทุนเพียงแค่สองแสนเท่านั้น

เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของเขาคืออะไรไปฟังเจ้าของสวนกันค่ะ

หนึ่งคือมะขามป้อมเนี่ยมันเป็นพืชเป็นพืชท้องถิ่นเนาะ

ก็คือจะเป็นเป็นพื้นป่าเนอะ

ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าเป็นป่าโคก

แต่ทีนี้ทุกวันนี้คนคือเขาถากถางกันทิ้งหมด

ไอ้ที่เราไปเจอมาเนี่ยก็คือมันเป็นมะขามป้อมยักษ์

ปรากฏว่าเออพื้นที่เราเนี่ยมันก็

มะขามป้อมเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีอยู่แล้ว

ตามที่เราสอบถามมาที่เราศึกษาดูเนี่ยก็คือ

กิโลนึงเนี่ยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโล

แล้วเรามามองดูว่าในด้านความงาม
คือธุรกิจที่ทำเงินได้มากที่สุดก็คือความงาม
แล้วความงามส่วนในมะขามป้อมเป็นหนึ่งในนั้น
เพราะมะขามป้อมเนี่ยเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงมาก
ส้มหนึ่งกิโลต่อมะขามป้อมหนึ่งลูก

โอ้โหเป็นผลไม้แห่งความงาม

มีวิตามินซีวิตามินวิตามินซีสูง

ตามินซีสูงแก้หวัดใช่ไหม
ตอนนี้เป็นหวาดขอสักสองสามต้นได้ไหมคุณ?

และที่สำคัญเป็นยาที่ช่วยระบายได้ด้วย

ไม่ใช่ระบายสีหรือว่าระบายความในใจ

ใครอยากจะเอามะขามป้อมไปปลูกพี่เขาก็บอกว่า

หรือว่าเป็นกศนการศึกษานอกพื้นที่นอกโรงเรียนกันด้วย

คุณวัชรพลสอนแสงนะคะหมายเลขขึ้นให้แล้วนะคะ

อยู่ที่ตำบลสาหร่ายอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
แนวคิดของพี่เขานี่สุดยอดเลย เยี่ยมเลยค่ะ เจ๋งมากเจ๋งมากเลย
เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณเป็นยาเยอะมากเลยนะ